ที่เกาะล้านชนบุรีวันนี้เกาะล้านประกาศล็อกดาวน์นะครับ
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยออกจากเกาะล้านให้หมดในวันนี้
เพราะว่าพรุ่งนี้จะห้ามคนเข้าห้ามคนออกแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยต้องเดินทางออกกันเยอะเลยนะครับ
ได้โพสต์ประกาศมาตรการล็อกดาวน์พื้นที่เกาะล้าน
ตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมถึงยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
เนื้อหาใจความโดยสรุปนะครับท่านผู้ชมครับ
ภายในวันนี้คือสี่มกราคม
แล้วก็ให้งดการเดินทางของคนในพื้นที่ทั้งหมด
หากมีความจำเป็นต้องป้องกันตัวเองเนี่ยนะฮะ ให้ตรวจบัตรประชาชนสติ๊กเกอร์โควิดที่จุดคัดกรองพัทยา
หากมีบุคคลภายนอกจะเข้ามาทำธุระก็ต้องขออนุญาตก่อน
และต้องมีคนในเกาะล้านรับรองด้วยนะครับถึงจะเข้าได้นะครับ
ส่วนประชาชนในพื้นที่เกาะล้านนะครับที่ชนบุรีนะครับต้องสังเกตอาการตัวเอง
หากมีอาการที่เสี่ยงภายในสิบสี่วันนี้นะครับให้ติดต่อศูนย์แพทย์ชุมชนบ้านเกาะล้านทันที
เพราะว่าเขาจะปิดตั้งแต่ห้ามกราถึงยี่สิบมกรานะครับสิบสี่วันด้วยกัน
การปฏิบัติตัวในพื้นที่เกาะล้านหากไม่จำเป็นควรงดออกจากบ้าน
งดการรวมตัวหากมีความจำเป็นก็จะต้องแจ้งให้กับคณะกรรมการของเกาะล้านพิจารณาก่อน
และห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้าของทุกวัน
หาบเร่แผงลอยคนขายลอตเตอรี่จากฝั่งพัทยา ห้ามเข้าพื้นที่เกาะล้านโดยเด็ดขาด
ปกติก็จะข้ามเกาะไปขายกันนะฮะแล้วก็ปรายศนีย์กับขนส่งเอกชนเนี่ยมาได้
แต่ว่าทางเกาะล้านเขาจัดสถานที่เตรียมไว้ให้แล้วสำหรับการรับส่งพัสดุต่าง
เรือโดยสารเรือสปีดโบสต์ข้ามฝากพัทยาเกาะล้าน ให้งดให้บริการ
หากมีความจำเป็นเร่งด่วนก็ขออนุญาตเป็นรายกรณีไป
เรือขนส่งอาหารสดช่วงเช้าห้ามไม่ให้บุคคลอื่นโดยสารมากับเรือโดยเด็ดขาด
งดเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวทุกกรณีโดยเด็ดขาดด้วย
ตามมาตรการนี้อย่างเคร่งครัดหากฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษทางสังคมและทางกฎหมายนะครับ
วันนี้เกาะล้านประกาศออกมานะครับที่ชนบุรีนะครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลังมีประกาศนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เกาะล้านล็อกดาวน์เนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสำรวจที่ท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายพัทยาใต้ครับ
หลังจากประกาศปิดเกาะนะฮะจนถึงยี่สิบมกราคมตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
วันนี้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาให้หมด บรรยากาศก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนอยู่เกาะล้านสักร้อยกว่าชีวิตได้
วันนี้ก็ต้องขนสัมภาระเดินทางกลับขึ้นฝั่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องให้ความร่วมมือแล้วเพราะว่าเขาต้องการที่จะเคลียร์เรื่องของโควิดสิบเก้ากันนะครับ
นายสรศักดิ์ทองบ่งเพชรเลขานุการชุมชนเกาะล้านบอกว่า
การประกาศล็อกดาวน์ครั้งนี้ไม่ใช่คำสั่งของทางราชการ
แต่เป็นความร่วมมือของคนในชุมชนเกาะล้าน
ให้ปิดสถานบริการรีสอร์ทที่พักร้านอาหารต่าง
ควบคุมการเดินทางเข้าออกของคนในพื้นที่
เนื่องจากเกาะล้านเนี่ย ไปมีอยู่ในไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากนั้นให้คนในชุมชนสังเกตอาการตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วัน
หากใครมีอาการไม่ปกติให้รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ

จะอนุญาตให้เฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เท่านั้นนะครับ
และต้องผ่านจุดคัดกรองที่ท่าเทียบเรือแหลมบริหายก่อนนะครับ
ถึงจะเข้าออกเกาะได้นะฮะ ค่ะ
นี่นะคะเราก็จะได้เห็นว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยมาตรการความเข้มข้น

ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางจังหวัดเองว่าสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่เป็นยังไง
นะคะทีนี้ค่ะมาดูประเด็นนี้ที่ระยอง

จอดลอยลำอยู่กลางทะเลตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน

กลัวว่าจะนำเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ามา
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือล่ะค่ะ

คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่ชุดป้องกันแบบ
ค่ะ พี พี อี อย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะเพราะว่านายบุญเชิดอายุหกสิบสองปีเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดระยองเขาเป็นเจ้าของเรือประมง เขาลอยลำอยู่ในทะเลเลยนะคะเขาขอความช่วยเหลือมา ครับ อ่า
เพราะเจ้าของท่าเรือปฏิเสธ
ไม่ให้เทียบท่าเนื่องจากว่า

นายบุญเชิดไปตรวจหาเชื้อเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม

สองมกราคมได้รับแจ้งจากครอบครัวว่า
ที่ไปตรวจไว้ติดโควิดสิบเก้านะ

เข้าฝั่งแต่เจ้าของท่า

เขาก็เครียดกันทั้งลำเรือค่ะอาหารก็กำลังจะหมด
กลับเข้าท่าก็ไม่ได้ทำยังไงดีก็ต้องร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือนะคะ

เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำรถพยาบาลไปจอดนี่นะคะคือท่าเรือนะคะ
ทุกคนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสภาพร่างกายคืออ่อนแรงมาก
หน้าเครียดกันหมดเลยค่ะก็นำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาลระยองทันที
กักตัวสิบสี่วันจากนั้นก็ต้องส่งรถไปฉีดพ่นทำความสะอาด
แล้วก็ทำความสะอาดท่าเรือและบนเรือด้วยนะคะ
คือความจริงเวลาที่คุณต้อง ตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วรอผลผลยังไม่ออกเนี่ย
ช่วงนั้นคุณต้องกักตัวนะ ถูกต้องค่ะหลายกรณีมากตรวจเสร็จ
ไปรอฟังผลที่อื่น ระหว่างทางนั่นแหละ โอ้โห
เนี่ยทีนี้ก็เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกผู้ชม ค่ะ